ผู้ที่มีรถยนต์แล้วจะต้องต่อประกัน

บางทีเขาจะมีโบรกเกอร์ผู้แทน

แต่เขาโทรมาเขาบอกแม้กระทั่งเราจะหมดอายุประกันเมื่อไหร่
จะต่ออะไรบอกเลขทะเบียนรถบอกสี่

แต่ทีนี้สิ่งที่เราทำได้คือ

เพราะบางคนเราไม่เห็นหน้าค่าตาเลยนะ
โทรมาเสร็จแล้วก็คุยกันเรื่องค่าใช้จ่าย
สักพักหนึ่งเขาบอกทำให้เสร็จแล้วค่ะ

กลัวว่าจะถูกหลอกเหมือนเคสนี้นะครับ
โพสต์เรื่องราวผ่านโลกโซเชียล
หลังจากเขาถูกพนักงานจากศูนย์ฟอร์ดปฐุมธานี
ชื่อว่านางสาวพรพันธ์กิจประเสริฐ
หลอกให้จ่ายเงินค่าประกันรถยนต์

เคยจ่ายเงินค่าประกันรถยนต์ให้กับพนักงานคนนี้ไปแล้วครั้งหนึ่ง

แต่ครั้งนี้หลังจากชำระเงินค่าประกันรถยนต์

เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนปีที่แล้ว

เพื่อขอรับเอกสารการจ่ายเงินย้อนหลัง
แต่ทางบริษัทแจ้งมานะครับว่า
นางสาว พรพันธ์เนี่ย
พ้นจากการเป็นพนักงานของศูนย์ฟอร์ดไปแล้ว
หลังจากที่โกงเงินลูกค้าไป สามสิบสอง ลายค่ะ
นี่คุณทางบริษัทแจ้งมาอย่างนี้

ผมก็หนึ่งในสามสิบสองสิเนี่ยที่ถูกหลอกเนี่ยนะฮะ
แล้วก็นางพรพันธ์ก็เอาเงินหกแสนบาทหลบหนีไปด้วยนะครับ
ตอนนี้นะฮะบอกว่าออกกรมฐานให้ลูกค้าออกไม่ได้

แล้วเงินจากลูกค้าก็ไม่เข้าบริษัทเหมือนกัน

แล้วลูกค้าก็จะทำยังไงดีนะครับ
ตัวเขาเองเลยรู้ว่าถูกหลอกให้โอนเงินไปนะครับ
ขณะที่รถของเขาเองพนักงานยังไม่ได้ออกกรมฐานให้เลย
เท่ากับว่าตั้งแต่เดือนกันยายนที่เขาขับขี่ทุกวันทุกวัน

เออแล้วถ้าเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาล่ะ

นี่ฮะต้องมีการตรวจสอบย้อนหลังกันสักหน่อยนะครับ
คุณผู้ชมฮะว่าสิ่งที่เราจ่ายเงินไป
บางท่านก็ อาจจะละเลยเรื่องของเอกสาร
แต่ทีนี้เป็นเรื่องบังเอิญที่เขาจะขอเอกสารย้อนหลัง
ปรากฏว่าถูกหลอกมาตั้งแต่กันยายนแล้วนะครับ

จริงก็มีประกันที่ดีดังนั้นตรวจสอบให้ดีด้วย